หนูนาหนึ่งธิดาค่ะต้องบอกว่า
มาเติมพลังให้หัวใจเติมพลังให้กับชีวิต
ชาร์จแบตโดยการไปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ

ไปหลายประเทศเลยคุณเขาบอกว่าขอแพ็คกระเป๋าไปเที่ยว
เอาให้หนำใจเลยนะคะหลังจากที่ทำงานมาหนักใช่ไหมคุณ
หนูนาหนึ่งธิดานี่แหละบินลัดฟ้าไปเที่ยวไกลสามประเทศค่ะ
ออสเตรียสาธารณรัฐเช็คแล้วก็เยอรมนีนะคะ
ไปแบบที่หรูดูดีทั้งนั้นเลยนะคะ
หนูนาบอกเลยว่าก็เริ่มวางแพลนหาเวลาเที่ยวให้บ่อยขึ้นนะคะ
เพื่อแบบขอบคุณตัวเองเนาะทำงานมาหนักด้วยทีเดียว
แล้วก็อยากเปิดโลกให้ตัวเองด้วย
รวมถึงมีความคิดว่าอยากจะทำเพจค่ะ
แชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวของตัวเอง
ให้กับแฟนได้ติดตามกันด้วยค่ะ

เป็นกรุ๊ปที่เที่ยวกันประจำภายในแบบระยะเวลานี้

อยากที่จะแบบไปเที่ยวให้ได้บ่อยเนาะ

ตอนนี้ก็เลยอยากจะแบบทำงานเรียนเที่ยวไปด้วย

เราจะมัวแต่ทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะ
เราควรที่จะออกไปแบบดูสิ่งใหม่รอบตัวด้วย

แต่ว่าโลกมันไปถึงไหน
คนอื่นเขาทำยังไงประเทศอื่นเขาทำอะไรยังไง
มันคือมันคือการเปิดประสบการณ์ตัวเองด้วย
ถ้ามีโอกาสถ้ามีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์และไอทีมากกว่านี้
อยากจะทำเพจเที่ยวหรือว่าเป็นแบบอะไรอย่างนี้เหมือนกันค่ะ

แต่สมาชิกในทริปด่าหนูว่าทำงานก่อน